เผยว่าเตรียมจะมีอัลบั้มใหม่นะคะมาให้แฟนได้ฟังกัน
แล้วก็เรื่องคอนเสิร์ตค่ะก็ยกไปยอดไปปีหน้าเลยค่ะ
ยกกระเช้าขนมหวานมาร่วมสวัสดีปีใหม่แฟนๆชาวไทยรัฐทีวีค่ะ
พร้อมฝากอวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ให้ไทยรัฐทีวีอยู่คู่คนไทยไปตลอดเลย
ทั้งนี้ค่ะสามหนุ่มยังอัปเดตผลงานเพลง
โดยเผยว่ากำลังจะมีอัลบั้มใหม่ที่ยังคงเป็นแนวร็อกช้า
เอาใจคนอกหักทั้งหลายมาให้คอเพลงได้ฟังกันแถมแง้มด้วยนะคะ
เป็นข่าวดีค่ะว่ากำลังวางแผนจัดคอนเสิร์ตซึ่งน่าจะเป็นช่วงปีหน้าค่ะ
ก่อนจะขอบคุณไปยังแฟนๆนะคะที่ให้การตอบรับผลงานเพลงที่ผ่านมาของพวกเขาค่ะ
เพลงก็มีมีที่เราทำกันไว้เยอะพอสมควรแล้วครับตอนนี้ก็รอ รอวันที่จะปล่อย
รอวันเข้าห้องอัดแล้วก็ที่จะปล่อยออกมาครับเพลงที่จ๊ะเขียนมาเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้จ้าเขาเขียนเพลงขึ้นมาเยอะครับ น่าจะเป็นเพลงที่ผิดหวังอีกแล้วครับผม
ให้คนที่หลายๆคนที่ผิดหวังมารวมตัวกันและร้องเพลงนี้พร้อมกัน